มันมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายสองคนเขามีเรื่องบัตรหมาง
ทะเลาะกันชกต่อยกันมายาวนานแล้วล่ะ
แต่ความแค้นมันอยู่ในใจของทั้งสองฝ่าย

วันดีคืนดีล่าสุดไปขี่รถผ่านหน้าบ้านกัน
แล้วความแค้นมันก็บังเกิดมันอยู่ในใจอยู่แล้ว

แล้วก็ตามไปจับผู้ก่อเหตุได้ทันควัน
ติดตามจากรายงานครับ คนร้ายก่อเหตุอุกอาจใช้อาวุธปืนยิงนายมนูญสินอุดมอายุ สี่สิบ ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่ที่สี่ บ้านห้วยกวางจริงตำบล
นายยุรนันพรานไพรอายุสามสิบสี่ปี
ผู้ก่อเหตุในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พยานที่เห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าผู้ตาย

ส่วนมือยิงขี่รถจักรยานยนต์เช่นกัน

จังหวะที่ทั้งคู่สวนทางกันได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด

หลังจากถูกยิงผู้ตายพยายามวิ่งหนีตายไปทางบ้านญาติ

แต่ถ้าว่ามือยิงยังพยายามไล่ตามไปหวังยิงซ้ำ
แต่เห็นคนเยอะก็เลยหนีไป
เท่าที่รู้ทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทและชกต่อยกัน เห็นมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับล้มหน้าบ้านผมเลย แล้วก็ผมมองไปทีนี้เห็นไอ้คนนั้นไอ้มือปืนนะ
ขับรถตามไอ้คนนั้นวิ่งไปแล้ววิ่งไปกับถึงนู้น

เคยมีเรื่องกันมาก่อนคือคนเสียชีวิตน่ะ
โดนโดนโดนโดนตีหัว
แตกก็เป็นว่าเย็บเกือบยี่สิบเข็มนะครับ

เมื่อประมาณสักเดือนนึงเห็นเขาเล่าฟังนะ

เผาฟางทับกองเลือดทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณ
แทนการล้างคราบเลือดที่บริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
ขณะที่พ่อแม่ผู้ตายเป็นผู้สูงวัย
หลังทราบข่าวยังอยู่ในอาการซึมเศร้า

หลานของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุ

เห็นผู้ตายถูกยิงและวิ่งมาล้มฟุบ
รู้สึกตกใจรีบเข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่ทันการ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามือยิงจะเข้ามอบตัวนั้น
ก็ให้ว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมาย
ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับลูกชายติดต่อมา

พร้อมสารภาพเป็นผู้ยิงแต่ขอเวลาตั้งตัว
ลูกชายบอกว่าถ้าไม่ยิงเขาก็จะถูกยิง
ส่วนจะขัดแย้งเรื่องอะไรนั้นตนไม่ทราบ
แต่ทั้งคู่เคยทะเลาะกันมาก่อน
แล้วบอกว่าแม่ลองถ้าหนูไม่ยิงเขาเขาก็ยิงหนูเพราะว่าคนนี้มันขู่ไงแต่รู้แล้วว่ามันมันขู่มา แล้วมันก็ถามว่าเองไม่จบใช่ไหมอายุอย่าไปทำเขาอายุแล้วก็บอกเขาแล้วใช่ไหมอยากขอโทษเขาที่ลูกทำไปอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาก็คงจะรู้ว่าเขาก็ฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรู้ไหมอะไรเงี้ยฉันไม่ทราบว่าเขาจะรู้ไหมว่า ลูกก็ทำอะไรหรือใครยังไงเงี้ย
ขณะนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวนายยุรนันท์
ผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็ออกหมายจับไปแล้วแต่ว่ายังจับกลุ่มไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเขาจะมอบตัวคงได้ฟังจากปากเขาว่า
สาเหตุจริงแล้วมันเกิดจากอะไร